คุณผู้ชมฮะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะ
เป็นเรื่องของกระบวนการสืบสวนสอบสวนที่บอกว่าอายการจะสามารถสืบสวนสอบสวนพยาน
ร่วมกับเจ้าพนักงานตำรวจและค้นหาหลักฐานเองได้
นี่สำคัญมากในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย สวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้องติดตามเรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ผมขีดเส้นใต้มาหลายครั้งว่า ประเทศและสังคม ที่มีความยุติธรรมเนี่ยเป็นประเทศน่าอยู่ สังคมน่าอยู่
ประเทศและสังคม ที่ความยุติธรรมบูดเบี้ยวเป็นประเทศไม่น่าอยู่คนก็หงุดหงิด
ฉะนั้นเรื่องความยุติธรรมในสังคมเนี่ยมันสำคัญมาก
เขาจึงต้องให้มีคณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม มีคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
มีคณะกรรมการที่กำลังจะแก้ไขเรื่องปัญหาการสอบสวนของตำรวจเพราะ มันเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรม
อัยการเนี่ยอยู่กลางน้ำต้นน้ำคือตำรวจอัยการอยู่กลางน้ำปลายน้ำคือศาล
วันนี้มีเรื่องนี้ขึ้นมา มันต่อเนื่องมาจำคดีแตงโมได้ไหมครับ
มันทำให้คนทั่วไปได้มองเห็นว่า อัยการได้สั่งให้ตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวน
ไปสอบสวนเพิ่มเติมครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะสำนวนไม่สมบูรณ์
แล้วกลายเป็นคดีที่มีปัญหาทำให้คนรู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง
มีคำพูดที่เราเคยได้ยินกันมาว่า อัยการต้องมานั่งอ่านนวนิยายสอบสวน
จากตำรวจโดยไม่รู้ความจริงของเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้เพราะวันนี้เห็นจากเพจ
มีข้อความว่ามิติใหม่อัยการไทย สอบสวนอสอบพยานรวบรวมหลักฐานเองได้
เป็นเพจของพันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรเลขาธิการสภา สถาบันเพื่อกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
มิติใหม่ที่ว่าเนี่ย เกริ่นมาเป็นหัวข้อว่าต่อไปสำนักงานอัยการสูงสุด
จะไม่ใช้วิธีการสั่งให้ตำรวจ สอบสวนเพิ่มเติมให้เสียเวลาให้เสียอารมณ์
แต่จะสั่งให้พนักงานสอบสวนที่เป็นตำรวจนำผู้เสียหายผู้ต้องหาหรือพยาน
มาที่สำนักงานอายการจังหวัดหรือเขตเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมกันต่อหน้า
นี่ น่าสนใจไหมล่ะ
ฉะนั้นผมจะขอคุยกับพันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรครับ

สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คและท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
เชิญครับ ครับ มันเริ่มต้นแนวออกมายังไงครับเรื่องนี้มา
มาจากเวทีเสวนาหรือว่าอยู่ในกระบวนการแนวคิดยังไงครับ
ที่จะให้อายการ เอาเอาอะไรเอา เอาพยานเอาพนักงานมามาสอบเองได้

ครับทั้งปวงเนี่ยนะครับอาจารย์สุภาพมันก็สืบเนื่องมาจากปัญหา
การสอบสวนคดีอาญาที่มันลุงตุงนังนะฮะที่มันวุ่นวายไปหมดนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรต่ออะไรจนเราจำไม่ไหวนะฮะ
อะไรก็แล้วแต่มากมายแล้วก็ความเคลื่อนไหวของพวกเรานะฮะ
รวมน่าจะสุภาพด้วยนะที่เอาผมมาพูด
ผมคิดว่าระยะหลังเนี่ยอายการเนี่ยนะครับ
ตื่นตัวในเรื่องของการสอบสวนเนี่ยคือพูดง่ายว่า
ชักเซ็งอะชักเริ่มรู้ตัวแล้วว่าไอ้ที่สั่งสั่งคดีกันไป
เขาส่งไปให้สั่งคดีเนี่ยไม่น้อยเลยผมว่ามันกว่าครึ่ง
ด้วยซ้ำไปมั้งมันเป็นนิยายสอบสวนอาจารย์สุภาพใช้คำว่านวนิยายนะฮะ ครับ
ครับมันเป็นนิยายสอบสวนนะฮะเขาเรียนเลยว่า
แม้พนักงานสอบสวนจะสอบสวนกันด้วยความสุจริตเนี่ย
มันก็มีความคลาดเคลื่อนสูงนะฮะ ครับนะฮะพนักงานอายการเนี่ยคือประเทศเราเนี่ย
เป็นประเทศที่กระบวนการที่ทำในชั้นต้นเนี่ยวิปริตนะฮะ
ผมใช้คำว่าวิปริตเลยก็คือไปแยกการสอบสวนออกจากอายการ
นะฮะ อายการเนี่ยกลายเป็นผู้มีหน้าที่ฟ้องคดีอย่างเดียว
ตำรวจส่งไปฟ้องก็ฟ้องตำรวจส่งไปไม่ฟ้องก็ไม่ฟ้อง
ตำรวจบอกงดสอบสวนก็งดนะ ตรงเนี้ยผมแทรกนิดหนึ่ง
เวลาเราดูในหนังอย่าว่าแต่หนังฝรั่งเลยดูหนังเกาหลีเนี่ยเหมือนกัน
อายการเนี่ย ที่เขาดูคดีเองไปสอบสวนเองจับกุมเอง ครับ
ส่งฟ้องศาลเองทำสำนวนเอง เราเห็นอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ครับแต่ว่าคงไม่ได้หมายความว่าเขาไปทำเองนะฮะ
เหตุการณ์สัมผัสกับพยานก็มีอำนาจสอบสวนแต่พนักงานในการจะต้องเข้าไปได้
ในคดีที่เขามองว่ามันมีปัญหา แล้วทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้นะฮะ
ไม่ใช่ประเทศที่เจริญนะฮะผมพูดได้เลยแม้ทั้งประเทศที่ไม่เจริญเนี่ยนะฮะ
อาจารย์สุภาพนะฮะฝากท่านผู้ชมผู้ฟังไปตรวจสอบดู
แม้ทั้งเวียดนามลาวตีมอร์เนี่ยนะฮะนะฮะเขาอายการเขาสอบสวนได้ทั้งนั้นเลย
เขาไม่นั่งมารอนั่งรอการสอบสวนของตำรวจอย่างเดียว นะฮะ
คดีสำคัญสำคัญเนี่ยนะฮะเขาลงไปตรวจสอบเลยคดีที่เป็นข่าวอื้อเฉา
นะฮะหรือกำหนดไว้เลยก็ได้ว่าคดีฆ่าคนตายเนี่ยถือเป็นคดีสำคัญแล้ว
ไม่ใช่ว่าคดีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนะคดีฆ่าคนตายเนี่ยถือว่าสำคัญที่สุดนะฮะ
สำคัญยิ่งกว่าไอ้ร้อยล้านพันล้านนะฮะอย่างนี้อายการต้องเข้าไปดูที่เกิดเหตุเลย
ต้องเป็นภาคบังคับหรือว่าอายการต้องเข้าดูเข้าตรวจ ครับ นะฮะ
ประเทศที่เจริญทั่วโลกผมก็ได้ยินว่าเช่นนั้นครับเชิญนะ ของของเราที่
ที่เคยคิดกันว่าถ้าคดีสำคัญสำคัญในที่นี้หมายถึงว่า
โทษสูง ให้อายการเข้าไปควบคุมดูแลการสอบสวนตั้งแต่ต้นเนี่ย
แนวความคิดนี้ไปไม่ได้ ไม่ถึงไหน ใช่ อ๋อความจริงในแนวคิดนี้ในทางประชาชน
ในทางพนักงานในการในทางผู้ที่รับความยุติธรรมนี้ไปได้ครับ
เวลานี้ผมพูดได้เลยไปได้แต่บ้านเมืองเราขณะนี้มันไม่เอื้อครับ
มันมีวุฒิสภานะฮะวุฒิสมาชิกซึ่งมาจากการแต่งตั้ง
แล้วเขาก็แต่งตั้งตำรวจผู้ใหญ่พลตำรวจเอกไปนั่งไว้เยอะแยะเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นการแก้กฎหมายเนี่ยนะฮะปวิอาญาเนี่ยมันดีที่สุดนะฮะ
มันมีอำนาจมันทำให้มีอำนาจแต่ว่ามันเป็นไปด้วยความยากลำบาก
คงต้องรอให้พวกนี้พ้นไปนะฮะหรือเสียชีวิตไปก่อนนะพวกนี้นะฮะ
พรบตำรวจที่แก้ไขใหม่ก็ไม่ตอบโจทย์เรื่องนี้
ไม่ตอบเลยฮะอันนั้นเป็นเรื่องอาจารย์สุภาพก็ติดตามใช่ไหม
แนวความคิดที่ว่านี้ผมเห็นภาพภาพหนึ่งที่ ไปสัมมนากันเนี่ย
ผมจะให้ดูภาพในจอ เอามาจากเวทีนี้ใช่ไหมครับที่
ที่ที่ว่า จะเป็นครับ ทีนี้ คำถามคือ จะขับเคลื่อนยังไงต่อ
อันนี้แหละครับคือโจทย์นะฮะต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ
ถ้าจะให้ง่ายก็ต้องแก้กฎหมายนะฮะแก้ไขเพิ่มเติมปวิอาญาอันนั้นแน่นอน
และความพยายามในเรื่องนี้ก็มีตลอดมานะฮะตั้งแต่ในรัฐมนูลนะฮะ
ฉบับดรบวรศักดิ์เนี่ยระบุไว้เลยนะครับว่า
ให้อัยการและพนักงานฝ่ายปกครองมีอำนาจเข้าตรวจสอบควบคุมการสอบสวนในคดีสำคัญ
แต่รัฐมนูลมันผ่านไม่ได้ก็ตกไปนะฮะการแก้ไขปวิทยาก็มีตลอดมานะฮะ
แล้วเวทีนี้เป็นเวทีที่ผมเองก็ได้มีโอกาสไปร่วมนะฮะได้รับเชิญไปร่วมพูดคุยนะครับ
เราก็เห็นถึงความตื่นตัวของอายการโดยเฉพาะอายการรุ่นใหม่นะฮะ
ที่เขาต้องการเห็นความยุติธรรมไม่ใช่นั่งสั่งสำนวนนั่งดูทีวีไปพร้อมกับประชาชน
แต่ว่าใครต่อใครเขาเห็นหลักฐานหมดแล้วนะอายการไทยเนี่ยไม่มีโอกาสเห็นที่เกิดเหตุเลยอาจารย์
ที่จริงย้อน ย้อนไปเมื่อ สามสี่ ปีก่อนเนี่ยทั้งท่านรองเองทั้งอัยการน้ำแท้ทั้งผมเนี่ย นะฮะ
ตอนนั้น เนี่ยเราเริ่มจับสัญญาณได้แล้วว่า อัยการเขาอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงใช่ครับ
เขารู้สึก เขารู้สึกกันแล้วว่าเฮ้ยปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยอัยการจะต้องมานั่งรับปัญหาอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้
ที่จริงมันเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ
ใช่ครับเริ่มมาที่เข้มข้นสามสี่ปีมันนี่แหละครับ
อายการเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาเป็นแพ้รับบาปแล้วเวลาเขาฟ้องไป
นะฮะ จะไม่ฟ้องก็เดี๋ยวชาวบ้านด่านะฮะสั่งฟ้องไปศาลยกฟ้องก็ไม่รู้จะตอบผู้เสียหายยังไงอืมอืม ครับ

อันนั้นก็ถูกหมกเม็ดไว้ครับมีรายละเอียดเยอะครับ
พวกพลตำรวจเอกเขาหมกเม็ดไว้เยอะแยะอาจารย์ครับ
ทีนี้รัฐมนูลก็ไปไม่ได้
ก็ไม่ตอบ โจทย์ เออไม่มีอะไรก็ไม่มี อะไร ครับ
คำถามคืออายการเขาจะเคลื่อนไหวยังไง
คือตอนนี้นะฮะเขามาตกผลึกแล้วแล้วว่าไม่ต้องรอกฎหมายแล้วล่ะครับ
ใช้อำนาจตามพรบองค์กรอายการนะครับ
ซึ่งเขียนเอาไว้ว่ามีหน้าที่ให้ความยุติธรรมค้นหาความจริงนะ

มันก็อาจจะกว้างบางคนถามว่าจะมีอำนาจเข้าไปตรวจที่เกิดเหตุหรือ
มีอำนาจสอบสวนหรือก็สามารถออกเป็นระเบียบหรือข้อบังคับของสำนักงานอายการสูงสุดได้
ว่าคดีประเภทใดขอให้ค้นหาความจริง
เพราะเดี๋ยวนี้การค้นหาความจริงมันไม่ได้มีเฉพาะที่เกิดเหตุนะฮะ

นำผู้เสียหายนำผู้ต้องหาหรือพยาน
ไปที่สำนักงานอายการจังหวัด

เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมกันต่อหน้าเนี่ย
เป้าหมายนี้จะไปถึงนั้นได้ไหม
อันนี้ถึงได้เลยครับอันนี้ถึงได้แน่นอน
เพราะเป็นอำนาจของพนักงานอายการอยู่แล้ว
แต่มันมีจุดอ่อนว่าเมื่อส่งสำนวนการสอบสวนแล้วเท่านั้น
ไหมฮะเมื่อส่งสำนวนการสอบสวนแล้วแล้วพนักงานในการเห็นว่า
พยานหลักฐานมันไม่เคลียร์เลยมันไม่ชัดเจนที่จะฟ้อง
พยานปากนี้ให้การก็มันดูมีเงื่อนงำมันดูไม่สมเหตุสมผล
เมื่อก่อนก็ต้องสั่งให้ตำรวจเขาสอบใช่ไหมฮะ
ส่งไปให้ตำรวจสอบตำรวจก็สอบไปนิดนึงนะตามไม่เจอบ้าง
บังคับด้วยระยะเวลาบ้างแล้วตำรวจถ้าเขามีเป้าอะไร
เขาก็จะไม่สอบหรอกครับสอบบิดไปบิดมาน่ารำคาญมาก

สัยอะไรให้ตำรวจพาพยานพาผู้เสียหายไปให้เขาสอบเลยต่อหน้าพนักงานสอบสวนครับ
ที่จะทำให้สังคมนี้เนี่ยได้รับความยุติธรรม
เวลามันเกิดคดีเกิดขึ้นเราจะต้องตามเรื่องนี้กันเป็นระยะ

คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับค่ะ